เห็นเงียบจนขาเมาส์ขาเผือกทั้งหลาย
สะบัดเสือน้ำมันลอง วง ต้องเป็นเสือน้ำมันด้วยนะ
มันใหญ่ดีใหญ่กว่าเสือ

วงเมาส์กันชุดใหญ่เลยว่า
ลำไยกับแฟนอะเลิกกันแล้วเปล่า แฟน ว้ายเมาแรงอยู่นะ
คงรูปคู่ก็ไม่มีคนก็เมาส์กันลืมคุณผู้ชม
ก็มีแต่พอว่างแหมม้วนเสือกลับไปได้เลยคุณ
เขายังสวีทอยู่กับคุณปุ้ยตลอดเวลาจ้า

แล้วก็มีแพลนด้วยว่าจะชวนกันไปเที่ยวพักผ่อนไปที่เวียดนาม

นี่ปุ๊บปุ๊บปั๊บคู่นี้คบกันมาเจ็ดปีแล้วนะ
เรื่องอาถรรพ์เจ็ดปีลำไยบอกว่าพี่ตัดออกไปได้เลย

เชื่อในเรื่องของการกระทำมากกว่า
ก็เพื่อสร้างเงินสร้างครอบครัวกับคุณปุ้ยแอลกอฮอลนี่แหละ

นักร้องลูกทุ่งศิลปินหลายคนก็ผันตัวมาเป็นดาราก็มีเหมือนกันนะ
หรือจะติดใจงานโชว์อย่างเดียวจนลืมละครแล้วหรือเปล่า
บันเทิงไทยรัฐเราได้คำตอบมาแล้วคุณผู้ชมไปฟังน้องลำไยหายทองคำกันเลยค่ะ
ละครก็มีติดต่อเข้ามาแล้วค่ะแต่น่าจะเป็นถ่ายประมาณช่วงปลายปีค่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็คือเก็บงานโชว์ก่อน ใช่ค่ะ ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมลำไยด้วยนะคะ
อย่าเพิ่งลืมนะคะ จริง ๆ อยากไปเวียดนาม อันนี้คือแบบนัดกับพี่ๆแบบว่าในในกลุ่มก๊วนแล้ว

แต่ถ้าเดี๋ยวไว้ว่างก่อนค่ะอยากจะไปกินไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ค่ะ

เวียดนามเขาบอกเขาจะไปกินอาหารเออนะคะสำหรับน้องลำไยสวยขึ้นทุกวันเลยคุณผู้ชมค่ะ
เราติดตามผลงานด้วย เออต้องเป็นอีกหนึ่งคู่นะที่แบบว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีโมเมนต์หวานให้เราได้ดูกันบ่อย
แต่ก็ยังยืนยันว่าความหวานเนี่ยมีอยู่แน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะ